คุณผู้ชมอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกเวลา แต่ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นเฉพาะที่เฉพาะเวลานะคะ
ทารกแรกเกิดคนนี้ถูกแม่เอามาทิ้งไว้ที่หลังห้องพักย้ำว่าแรกเกิดนะคะ
ปฏิหารจริงคุณยายวัยเจ็ดสิบปีท่านหนึ่งมาเจอพอดีค่ะ
ส่งถึงมือคุณหมอทันน้องรอดชีวิตนะคะ ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพคลองกิวได้รับแจ้งบอกว่าพบทารกถูกทิ้งที่หลังห้องพัก
เขตเทศบาลตำบลหัวกุญแจค่ะรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะ
คนที่แจ้งเนี่ยคือคุณสมจิตอินฉายวัยเจ็ดสิบปีเป็นเจ้าของบ้านพักค่ะ
บอกว่าตอนนั้นห้าทุ่มกำลังนอนพักอยู่ในบ้าน
ได้ยินเหมือนเสียงเด็กร้องไกลอยู่หลังบ้านตรงจุดจอดรถ ออกไปดูตอน แรก ได้ยินตอน ประมาณห้า ทุ่มใช่ไหม
ไม่เจออะไรเลย ก็กลับบ้านเข้ามานอนค่ะ อืม
คุณจากห้าทุ่มล่วงเลยเป็นหกโมงเช้า
จะเอาขวดน้ำเปล่าไปกรีดที่เก็บของเก่า เจอขาเด็กโผล่ออกมาจากผ้าขนหนูค่ะ
รีบเรียกลูกสาวเลยบอกมาดูซิมาดูอะไรเนี่ย
คือเธอก็ไม่แน่ใจว่าคนหรือศพนะคะสุดท้ายพอมาดูโอ้โห
เด็กและยังมีชีวิตอยู่จริงคุณยายสมจิตบอกเลยว่า
นี่ถ้าไม่เห็นขาหรือไม่ได้ยินเสียงร้องคืนก่อนหน้านะก็จะคิดว่าเป็นเศษผ้า
ก็คงจะไม่เข้าไปดูเด็กก็คงจะไม่รอดหรืออาจจะถูกสุนัขจรจัด
มาคาบไปกัดก็ได้ เคราะห์ดีจากห้าทุ่มถึงหกโมงเช้า
เด็กคนนี้ยังรอดชีวิตอยู่แล้วเธอมาเจอแต่ที่น่าสงสารก็คือ
เด็กเนี่ยมีรอยถูกสัตว์แบบพวกมดแมลงกัดต่อยที่หนังตาสองข้างจนบวมปูดหมดเลยอะค่ะ
มือข้างซ้ายก็เป็นรอยแดงบวมสามจุดคิดว่าน่าจะเป็นมดนะคะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสาธารณสุขตำบลก็เลยมาช่วยกันทำความสะอาด
หาเสื้อผ้าให้สวมใส่ให้ความอบอุ่นแล้วก็เอาไปเลี้ยงที่โรงพยาบาลบ้านบึง
ดูแลอย่างใกล้ชิดก่อนค่ะเบื้องต้นสพคลองกิวบอกว่า
ยังไม่รู้นะว่าแม่เด็กพ่อเด็กเป็นใครเพราะว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
มีโรงงานหลายแห่งอาจจะเป็นกลุ่มแรงงานที่คลอดลูกออกมาแล้วไม่พร้อม
เอามาทิ้งไว้ก็ได้เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ตรงจุดใกล้เคียงแล้วก็บริเวณแถวที่เกิดเหตุ
เพื่อจะได้รู้ว่าใครเอาเด็กมาทิ้งค่ะ